ยิงปืนสิบนัดที่วัดแห่งหนึ่ง

ก็ร้อนสุดท้ายถูกออกหมายจับ
เรื่องของการใช้อาวุธปืนในที่สาธารณะนะครับ

มีการปิดล้อมบ้านของคุณเสกโลโซ

ในการปิดล้อมบ้านพักของคุณเสกโลโซ

ฐานมีอาวุธไว้ในครอบครอง
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะครับ
โดยตำรวจได้เข้าปิดล้อมจับกลุ่มคุณเสกโลโซ
ตามหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่บ้านพักย่านรามอินทากม๘
คือตลอดเวลาการปิดล้อมคุณเสกไม่ยอมให้เข้าไป

ถูกต้องอ้างบอกว่าต้องรอทนายของผมก่อนนะครับ

ต้องนำกำลังอาวุธครบมือเข้าไปจับกลุ่มสุดท้าย
จับได้สำเร็จช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะครับ

ตำรวจค่ะพร้อมด้วยหน่วยอรินทราชนะคะก็ได้คุมตัวเสกโลโซค่ะ
มาถึงที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้นนะคะ
ได้เข้าไปพูดจานะคะแล้วก็พูดคุยกับเสกโลโซที่บ้านพักนานกว่าสามชั่วโมงค่ะ
ค่ะและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพร้อมด้วยพลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะก็ได้เดินทางมานะคะร่วมกันสอบปากคำเสกโลโซค่ะ
ภายหลังจากที่นำตัวมาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะโดยเสกโลโซนะคะ
จากการที่ควบคุมตัวมานั้นไม่มีท่าทางวิตกกังวลนะคะพร้อมค่ะ
บอกกับสื่อมวลชนนะคะว่าสบายดีนะคะแล้วก็ยังคงไม่มีอะไรที่จะต้องพูดค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพร้อมด้วยตำรวจนครบาลคันนายาวค่ะ
เสกโลโซซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายสารของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรยิงปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
หลังจากที่เสกโลโซนะคะได้ก่อเหตุยิงปืนค่ะขึ้นฟ้าภายในงานคอนเสิร์ตนะคะที่วัดในจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อตำรวจไปถึงนะคะเหตุการณ์นะคะก็ ชนละมุนวุ่นวายค่ะเมื่อเสกโลโซนั้นนะคะไม่ยอมเปิดประตูหน้าบ้านนะคะเพื่อที่จะให้ตำรวจนั้นเข้าไปค้นภายในบ้านค่ะ
เนื่องจากมีการข่าวนะคะว่าเสกนั้นนะคะได้อยู่ภายในห้องนอนด้านบนชั้นสองของบ้านนะคะก็อยากที่จะเข้าไปควบคุมตัวมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายศาลนะคะ
ซึ่งเสกเองนะคะก็ได้พูดคุยค่ะตำรวจค่ะโดยบอกว่าไม่เชื่อนะคะว่าตำรวจนั้นมีหมายค้นจริงค่ะแล้วก็ขอให้ตำรวจนั้นรอทนายก่อนนะคะถึงจะเปิดบ้านเข้ามาให้ตรวจค้นได้ค่ะ
โดยอ้างว่านะคะ ตัวเองนั้นมีความสัมพันธ์อันดีกับตำรวจมากว่า สิบ ปีค่ะ พร้อมยังข่มขู่นะคะว่ามีอาวุธปืน รวมถึงได้มีการไลฟ์สด เฟซบุ๊ก นะคะ ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะ
พร้อมกับยังขู่กับตำรวจนะคะว่าถ้าหากบุกเข้ามานั้นก็จะยิงนะคะแล้วก็อย่าให้เรื่องเล็กนั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ
ต่อมานะคะก็ได้มีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะแล้วก็รักษาราชการแทนนะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะเดินทางเข้าไปเจรจานะคะกับเสกภายในห้องค่ะแล้วก็ พูดคุยกันนะคะก็จนกระทั่งนะคะ หน่วยอรินทราชนะคะประมาณกว่าสิบนายค่ะก็ได้เดินทางมาที่บ้านพักของเสกนะคะแล้วก็บุกเข้าไปนำตัวเสกออกมาค่ะซึ่งทางทีมข่าวไทย
ของเรานะคะก็ได้เกาะติดนะคะแล้วก็เฝ้าสังเกตการบริเวณบ้านเสกนะคะจนกระทั่งนะคะได้ยินเสียงค่ะว่ามีการทุบประตูห้องพักของเสกนะคะจำนวน ห้าถึงหก ครั้งค่ะซึ่งสักพักหนึ่งนะคะก็ได้มีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นสองครั้งนะคะแต่ก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่นั้นออกมายืนยันนะคะว่าเป็นเสียงของระเบิดหรือเป็นเสียงของปืนแต่อย่างใดค่ะซึ่งผ่านไปประมาณสามสิบนาทีนะคะก็ได้มีหน่วยอรินทราชค่ะออกมาจากภายในบ้านของเสกโลโซนะคะแล้วก็มีการ
โลโซนั้นขึ้นรถยนต์นะคะนำตัวออกจากบ้านพักในเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะก็นำตัวมาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะซึ่งเมื่อมาถึงแล้วนะคะก็ได้คุมตัวแฟนสาวนะคะของเสกมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ค่ะและหลังจากนี้นะคะตำรวจค่ะก็จะมีการสอบปากคำนะคะแล้วก็จะมีการแถลงข่าวค่ะที่บริเวณนี้ด้วยนะคะซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็ยังคงเกาะติดนะคะอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะซึ่งภายหลังจากการแถลงข่าวแล้วนะคะก็จะนำตัวเสกโลโซค่ะไปส่งตัวที่ยังจังหวัดศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะตามหมายจับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
จากกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ